ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ

เสียชีวิตในบ้านเราจำนวนมากนะครับ
ตอนนี้ภารกิจของหน่วยงานต่างที่ต้องทำ

การค้นหาอีกชีวิตที่ยังหลงเหลืออยู่

แล้วก็การกู้ซากเรือฟินิกส์

และดูแลครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ติดตามภารกิจนี้ได้จากทีมข่าวของเรา
ที่ไปรอรายงานสดอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ

รายงานมาจากโรงพยาบาลวัชิระภูเก็ต

ก็คือบรรยากาศที่ท่าเรือฉลองนะครับ
ซึ่งขณะนี้ก็ได้มีการเตรียมการของเจ้าหน้าที่

เพื่อที่จะรอต้อนรับท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
ที่จะเดินทางมาเยี่ยมผู้ประสบภัย
รวมไปถึงมาเยี่ยม

ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ

ค่อนข้างที่จะ วิ่งเข้า
วิ่งออกกันวุ่นวายเลยทีเดียวครับในขณะนี้

ลงเรือหลวงหัวหินนะครับ

ค้นหาผู้สูญหายที่เหลือทั้งสิบห้าคนนะครับ

เนื่องจากบริเวณจุดที่เรือฟินิกส์

ค่อนข้างที่จะเป็นน้ำลึกประมาณสี่สิบเมตร

ในการค้นหาผู้สูญหายทั้งหมดนะครับ
โดยจะแบ่งกันเป็นทีมนะครับทีมทีมหนึ่งนะครับ
เขาจะเรียกเป็นไลฟ์นะครับไลฟ์ละสองคนนะครับ
เพื่อที่จะลงไป หาผู้สูญหายนะครับ

อยู่บริเวณใต้ท้องใต้ท้องทะเล
นะครับเนื่องจากว่า ถูกเรือฟินิกซ์ทับอยู่นะครับซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นต้องใช้ทรายดูด นำร่างของผู้เสียชีวิตออกมา
ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากนะครับ
ทำให้ปัจจุบันนี้ยังคงมีตัวเลข
ผู้สูญหายนั้นยังอยู่ที่ สิบห้า คน
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่สี่สิบเอ็ดคนครับ

นายพานุมาตรลิ้มสุวรรณผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต
ภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็ได้กล่าวว่าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนั้น
ได้สนับสนุนติดตั้งหม้อแปลงชั่วคราวขนาดหนึ่งร้อยหกสิบ
เพื่อติดตั้งสายเมนแรงต่ำชั่วคราว
ไปยังตู้คอนเทนเนอร์ระยะทางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
แล้วก็เครื่องสำรองจ่ายกระแสไฟขนาดห้าร้อยกิโลวัตต์
เพื่อจ่ายกระแสไฟให้กับตู้คอนเทนเนอร์ในการเก็บศพผู้เสียชีวิตจากเหตุเรือล่มที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ
โดยจัดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค
สลับหมุนเวียนเข้ามาดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ณวัดโคสิตวิหารนะครับตำบลฉลองอำเภอเมืองภูเก็ตครับ
นอกจากนี้นะครับผู้อำนวยการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตสองภาคใต้จังหวัดนครศรีธรรมราช
กล่าวเพิ่มเติมว่าได้กำชับให้ผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดภูเก็ต
อำนวยความสะดวกให้กับคณะการทำงานศูนย์อำนวยการ
ความสะดวกด้านพิธีกรรมทางศาสนาจังหวัดภูเก็ตอย่างเต็มที่
กว่าภารกิจของศูนย์จะเสร็จสิ้นตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
แล้วก็นี่นะครับคือบรรยากาศสดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ก็จะมี
เจ้าหน้าที่นะครับที่ต่างมารอที่จะไปบริเวณที่ศูนย์อำนวยการ
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลนะครับซึ่งในจุดนี้นะครับ
นายกรัฐมนตรีก็จะมาเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่
แล้วก็จะไปยังโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนะครับ
และก็นี่นะครับคือบรรยากาศล่าสุดที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากท่าเรือฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ

ก็เราจะรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบเรื่องของภารกิจในการค้นหาผู้สูญหาย
จากเหตุเรือล่มนี้อย่างต่อเนื่องไปพร้อมกับภารกิจในการช่วยอีกเก้าชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้นะฮะ